ร้านนี้ก็เหมือนกันอร่อยไม่แพ้กันแล้วก็ยังใช้ใบตองด้วยนะเขานำใบตองเนี่ยมาห่อหมึกไข่
จากนั้นก็เอาไปย่างร้อนนะคะบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดในบางแสนชลบุรีแถมราคาก็ถูกใจเพียงไม้ละสิบบาทเท่านั้นเอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเฮียโบ๊ทนะครับเจ้าของร้านไข่หมึกย่างครับ
พอดีแม่ยกให้ครับสูตรก็เป็นของแม่เขาครับเราเองก็มาดัดแปลงนิดหน่อย
การดูไข่เราเองต้องเราต้องดูไข่เป็นนะครับ

ถ้าไข่เหลืองเยอะมันจะอร่อย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็หอมไปด้วย

ทุกขั้นตอนเราไปซื้อเองทำเองหมดเลย
แล้วเราเค้าเองแล้วก็เสียบไม้เองหมด

ใช้กรรไกรตัดแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อน
ใช้กรรไกรนะแต่ว่าสมัยนี้ใช้โต้แล้วใช้
ใช้โต้สับเลยสับสับแล้วมาเข้ากัน
ถ้าไข่มันมีไข่ดำๆเราก็เอาทิ้งออก

หั่นเสร็จแล้วก็มาเคล้าน้ำมันหมูน้ำมันพืชนี่แหละ

เสร็จแล้วก็พร้อมพร้อมห่อนะครับ
ไข่หมึกต้องไฟไฟต้องพอดีครับ

อาจอาจจะย่างของสวยว่าความแรงเขาคงที่ไง
แต่ถ้าเป็นถ่านผงมันย่างแล้วไฟมันแรงไป

เราจะให้เขาสุกสักประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อถ้าเราแกะโชว์หมดมันจะเหี่ยวมันโดนลมเหี่ยว

ถ้าไข่หมึกย่างที่จะต้องขาดไม่ได้เลยคือ
น้ำจิ้มหวานมาตัดครับมันจะมีหวานราดราดอ่อน

แม่เขาเป็นคนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก

แล้วการการปรุงต้องให้มันคงที่กัน

ใช้ไม่ต่ำกว่าอยู่หลักสามสิบโล
สามสิบโลประมาณสองล้านนะประมาณโลนึงมันมีห้าสิบไม้

เป็นวันนี้จะมีหมึกช็อตหมึกซาซิมิหมึกแร่หมึกหอมนะครับ
จะมีสามสี่อย่างครับ
พิกัดของผมอยู่ตรงหาดวอนนภานะครับครัวแดงวิไลครับตำนานสามสิบปีครับ
เปิดหกโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ
เบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า นะครับ
ผ่านมาเส้นหาดวอนอย่าลืมแวะซื้อไข่หมึกย่างนะครับ
ไข่หมึกร้านเฮียโบ๊ทนะครับไม้สิบบาทครับ